อื้อหือ
ว่าไงคะน้องสกาววันนี้ต้องชมนะ
พี่เขาทำงานบ้านมาดีมากเลยสกาวจะสู้เขาได้หรือเปล่า
สกาวสู้ได้อยู่แล้วไม่แพ้ก็เลยนะคุณแม่บอกเลยว่าวันนี้มาแบบสไตล์ไทย
แบบบ้านนะคะแบบพอเพียง

ปลูกผักเลี้ยงไก่แบบชิคอะ

เดี๋ยวแต่มันทองหล่อจริงนะ

ทองหล่อซีอภิษ

มากอาพีชพูดเลยนะว่า

ระดับกาวเนี่ยนะไม่มีพลาดคุณผู้ชมบอกเลยว่า

พ่อบ้านแซ็คจ๊ะจัดมาแบบเด็ดจ้ะ

แจ๊คเชิญยิ้มรายงานตัวครับท่านผู้ชม

กำลังยืนอยู่ที่ทองหล่อซอยสามครับ

คาเฟ่สวนผักแห่งแรกนะฮะ
ใจกลางทองหล่อนั่นเองครับผม

ตามแจ๊คเข้าไปเลยดีกว่าจ้า

ในร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม

จะเขาเรียกว่าหารกล้าชะกาชะกัน

พูดง่ายว่าเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่า
ครับผมยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ

ทำตรงนี้เป็นคาเฟ่สวน

ครับ อยากปลูกผักอยากแบบใช้
ชีวิต ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอยากจะพัฒนาให้มันเป็นพื้นที่ฮะ ฮะ

อยากจะเลี้ยงปลาอยากจะเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้

แล้วก็สามารถนำไข่เขาเนี่ยมาทำอาหารทานในที่นี้ได้เลย
ใช่ค่ะ ได้ จริงเหรอ เอาล่ะท่านผู้ชมครับเอางี้ผมรบกวนคุณบุ๋มแค่นี้ดีกว่า
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
และวันนี้พ่อบ้านแจ็คก็ขอทุ่มแรงใจแรงกายในการทำกิจกรรมกับที่นี่
ชนิดที่เรียกว่าเต็มสูบ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก ให้อาหารแพะและให้อาหารไก่
พร้อมทั้งเก็บไข่ไปทำอาหาร ตอนเนี้ยหนุ่มแจ็คก็พร้อมแล้ว ไปเริ่มที่การปลูกผักกันเลยจ้า
และนี่ก็คือกิจกรรมแรกนะฮะที่เราจะทำกันในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการปลูกผักนั่นเองฮะ
เริ่มจากการค่อยๆ เอา นี่ครับแซะแซะแซะเขาก่อนนะครับ
ม โอเคเรียบร้อยนะครับผมและจะให้สมบูรณ์ครับผม
ปลูกต้นไม้แบบนี้ ต้องปิดท้ายด้วยการรดน้ำต้นไม้ครับ
ส่วนกิจกรรมอื่นจะเป็นอะไรนั้นไปทำกันเลยดีกว่าครับไป
นอกจากที่เราเนี่ยนะฮะไปปลูกต้นไม้ปลูกผักออร์แกนิกไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมครับที่เดินผ่านมาแล้วเห็นนั่นก็คือการเลี้ยงสัตว์นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีการเลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงเจ้าแพะพวกนี้ด้วยนะครับผม
ไหนๆก็เดินผ่านมาตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตแวะให้อาหารแพะกันสักหน่อยครับมา
อีกหนึ่งกิจกรรมครับอยู่ข้างๆกันนี่แหละฮะนั่นก็คือนี่ครับเจ้าไก่น้อยนั่นเองครับผม
นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะก็จะมีกิจกรรมในการ
ที่จะมาให้อาหารไก่แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ

และอีกหนึ่งกิจกรรม ผมเนี่ยนะครับผมจะเป็นคนลงมือ ลงไปทำอาหารเอง
เอาวัตถุดิบจากไหนเหรอครับผม นี่ไงครับไข่ไก่นี่แหละ
ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่
เดี๋ยวเราไปทำอาหารกันครับผมไป

เริ่มร้อนครับมีฟองเอาละต่อไปตอกไข่ฮะ

รอให้เขาสุกสักหน่อยหนึ่งครับแล้วเราก็ค่อยใส่พวกเครื่องเคียงพวกนี้ลงไป

อนกระทะขึ้นมาแบบนี้
และแค่นี้เองครับเมนูไข่กระทะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เตรียมรับประทานกันได้เลยครับ
ตอนนี้ครับก็เป็นการทานอาหารกันแล้วกันนะครับผม
เมนูแรกครับนี่ฮะ ไข่กระทะที่ผมเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่นี้
ส่วนเมนูที่สองครับนี่ฮะสลัดผักออร์แกนิคครับท่านผู้ชมครับ
บราวนี่นั่นเองท่านผู้ชมครับ

ไข่กระทะขออนุญาตทานไข่กระทะก่อนก็แล้วกันครับ
ครับผมอร่อยไปแล้วครับกับไข่กระทะ
ฝีมือผมเองกินคนเดียวไม่แบ่งใครด้วยจะบอกให้
นูต่อไปครับสลัดผักออร์แกนิคครับผม

เมนูต่อไปครับ ของคาวแล้วก็ต้องทานของหวานกันหน่อยครับ
เค้กบราวนี่ครับท่านผู้ชมทานคู่กับ infused โซดานั่นเองครับผมเครื่องดื่ม
ครับ
ชื่นใจครับท่านผู้ชมครับ ทานอาหารท่ามกลางธรรมชาติใจกลางกรุงเทพแบบนี้
ก็อย่างที่บอกครับว่าสำหรับท่านที่อยากจะมาพักผ่อน
แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีเวลาจำกัดเนี่ยนะฮะก็ขอเรียนเชิญครับผมนะ
ขอส่งต่อไปให้กับสามป้าเลยก็แล้วกันครับผม

เชื่อหรือยังว่ามันดีมันพอเพียง
มีที่ทองหล่อเลยนะ ไม่น่าเชื่อเนอะเนื้อที่ที่ทองหล่อจะมีอะไรแบบนี้มันดี
มากใกล้บ้านด้วยว่าเราจะแวะไปให้อาหารน้องแพะบ้าง ต้องบอกเลยวันนี้ทั้งสองสาวรับคะแนนไปจากคุณแม่เต็มๆเลยต้องบอกว่าวันนี้ดีจริง ๆถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตแบบพอเพียง
แบบ slow life นะคะโอ๊ยมาเลยค่ะ
แวะเวียนมาได้นะคะให้อาหารอาหารแพะให้แบบอาหารไก่นะคะเหมือนกับพ่อบ้าน
เลี้ยวเข้ามาปุ๊บนะตรงไปเรื่อยจะมองเห็น
อยู่ติดกับสถาบันปีดีพนมยงนะคะ
ตรงทองหล่อซอยสามค่ะ
แต่ถ้าใครนะคะอยากจะแช่ออนเซนนะคะ

ระหว่างซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่กับสุขุมวิทซอยยี่สิบหกค่ะ

ตายรู้ที่ตั้งอย่างเดียวมันฟินไม่พอค่ะ

เขาแจกให้ไปพักผ่อนนอนแช่ออนเซ็นนะคะ
ฟรีเลยจำนวนห้ารางวัล

แจกกันถล่มทลายใครอยากไปนะคะ

พูดเลยนะว่าติดตามข่าวสารดีได้ที่นี่นั่นเองนะคะ

ถ้าเกิดว่าอยากดูย้อนหลังก็เข้าไปดูได้นะคะ

ไม่ไม่ไม่ไปเราไม่ไปเราอยู่ อ่าดังนั้นวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าดังนั้นวันนี้นะคะเราทั้ง๓คนลาไปก่อนนะคะ